มีการสะสมเป็นผู้ป่วยยืนยันสะสมตอนนี้ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นะครับ
ใหม่ขึ้นมาในวันนี้คือ ยี่สิบเจ็ด รายครับ
ซึ่งก็ยังเป็นตัวเลขสองหลักที่เราอยากจะเห็นภาพนี้อยู่นะครับ

เสียชีวิตวันนี้ไม่มีเพิ่มเติมก็ยังคงไว้อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด รายนะครับ ตอนนี้ผมตกงานแล้วผมตกงานมาสามอาทิตย์แล้วแท็กซี่ไม่มีขับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ประเด็นเยอะนะคะ
เพราะว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีหลายข้อเสนอที่ออกมา
นับตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะคะหลายเรื่องค่ะ
เราเริ่มจากท่านแรกก่อนเลยที่เราจะถาม

เพราะว่าอยู่ในฐานะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

ศาสตราจารย์ดรนรมนภินโยสินวัฒน์ค่ะ

ตกลงว่าภายในสัปดาห์นี้ค่ะอาจารย์
เราจะทราบไหมคะว่ารัฐบาลจะตัดสินใจ
กึ่งล็อกดาวน์ปลดล็อกดาวน์คลายล็อกดาวน์
คือภายในสัปดาห์นี้จะทราบไหมคะ

ก็ท่านนายกยังไม่ได้ตัดสินใจ ว่าได้ค่ะ

อย่างเมื่อเช้าที่มีการประชุมสอบคอนะคะ

มันผลผลได้ผลเสียค่ะ

ก็มอบให้ทางกระทรวงสาธารณสุข
เป็นหน่วยงานหลักในการพิจารณา
ในส่วนของการพิจารณาเนี่ยนะคะเอาเอาเท่าที่โฆษกทราบอะค่ะ
คือภายในวันนี้เนี่ยจะมีการประชุมจะเป็นวงย่อยหรือวงใหญ่ก็แล้วแต่
คาดว่าจะมีความชัดเจนออกมาอย่างน้อยก็ภายในวันศุกร์ไหมคะ
คงยังตอบไม่ได้ค่ะเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าท่านมอบให้ไปศึกษา
แล้วตอนนี้ก็มีข้อเสนอจากหลายฝ่ายนะคะมีทั้งฝ่ายวิชาการแล้วก็ยังเห็นไม่ตรงกัน
ในบางจุดที่คุณจอมขวัญก็คงจะได้ข่าวอยู่บ้าง
ก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่อยากจะให้ผ่อนปลนแต่ก็ฝั่งทางการแพทย์
อีกกลุ่มหนึ่งก็ยังเห็นว่ายังมีความเสี่ยงอยู่นะคะไม่อยากจะให้มันกลายเป็นกลับไปติดเชื้อซ้ำ
เหมือนกับประเทศสิงคโปร์เป็นต้นนะคะก็จึงต้องดูให้รอบครอบ
นายกก็ย้ำว่าจะต้องดูให้รอบครอบตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพรกรก็ประกาศถึงวันที่สามสิบเมษายน
ยังไงความชัดเจนก็ต้องออกก่อนสามสิบเมษายนแน่นอน
อยากจะให้ฟังจากทางสบคค่ะเป็นหลัก
อย่างน้อยเนี่ยทางเอกชนหรือว่าอย่างประชาชนอย่างเราเนี่ยนะคะ
จะทราบสักกี่วันล่วงหน้าคะโฆษกคะ
อย่างที่เรียนนะคะเดี๋ยวฝากให้ติดตามทางสบคแล้วกัน
แล้วก็ถ้ามีอะไรที่จะชัดเจนนะคะท่านนายกก็คงจะออกมาพูดเอง ค่ะ
คืออย่างเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์นรมนบอกเนี่ยนะคะ
ว่าสาธารณสุขจะเป็นเหมือนกับเป็นเป็นหน่วยงานหลัก
ในการรวบรวมข้อมูลทุกอย่างเพื่อที่จะใช้ให้นายกพิจารณาเนี่ยนะคะ
คือตกลงว่าข้อเสนอจะสรุปจากสาธารณสุข
แล้วค่อยเสนอนายกทีเดียวหรือว่าสาธารณสุขรวบรวม
แล้วเวลาประชุมกันอาจจะต้อง ประชุมเป็นคอรมอพิเศษหรือใด
แล้วก็มีองค์ประกอบที่ประกอบด้วยรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องอยู่แล้ว
แล้วที่เราเห็นเอกชนบางแห่งประกาศเรียกพนักงาน
รายงานตัวพนักงานเตรียมจะเปิดเหรอคะ
เขาเตรียมการเฉยแล้วเขาก็ได้ออกมาประกาศอีกครั้ง
ว่าทั้งหมดทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็ขึ้นอยู่กับ
ต้องเป็นคำสั่งของทางรัฐบาลเท่านั้น
เขาก็ยังรอคำสั่งนี้อยู่เพียงแต่ว่าเขาเตรียมความพร้อม
ประกาศไว้ถึง สามสิบ เมษายน

อาจารย์คะถ้าสมมุติถามถามในแง่ของการประชุมของศูนย์เนี่ยนะคะ
คือศูนย์กังวลไหมคะว่าพอเข้าพฤษภาคม
คือมันหมดที่สามสิบเมษายนก็จริงพรกร
แต่ว่าพอเข้าหน้าฝนเข้าไปเรื่อยเนี่ย
อันนี้คือสิ่งที่มันอาจจะทำให้ตัดสินใจยากด้วยไหมคะ
เรื่องของการแพร่ระบาด คือวันนี้เนี่ย ผลที่เราได้รับที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากมาตรการเข้มข้น ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำให้อัตราการแพร่ระบาดจากกลางเดือนมีนาอยู่ที่ประมาณสามสิบสาม
วันนี้ ยี่สิบ เมษายนลงมาอยู่ที่ประมาณ แปด
ก็ต้องยอมรับว่ามาตรการเข้มข้นได้ผลในเชิงสาธารณสุข
แต่ว่าสิ่งที่ได้รับข้อเสนอมาจากหลายฝ่ายอย่างที่คุณจอมขวัญก็ได้รับเนี่ยก็คือ
แต่ว่าด้านเศรษฐกิจใช่ไหมคะด้านสังคม ตรงนั้นก็ต้องต้องพิจารณาให้ครอบคลุมว่า
มันจะมีตรงไหนที่เป็นจุดที่สมดุลและเหมาะสม ซึ่งตรงนี้เขากำลังพิจารณากันอยู่นะคะ ก็ทาง คือ
ฝั่งฝั่งทางการแพทย์โรงเรียนแพทย์ทั้งหลายเขาก็คงอยากจะให้มั่นใจก่อนถึงจะมีการคลาย ใดๆก็ดีนะคะ
เพราะว่าเขาก็ห่วงในเรื่องของการแพร่ระบาดอย่างที่คุณจอมขวัญว่าเนี่ย
ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะที่เห็นข้อข้อข้อมูลออกมาจากการประชุมของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะ
ดูแล้วคงมาแน่ค่ะอาจารย์ค่ะคือดูแล้วคงมาแน่
แต่ว่าจะเป็นลักษณะของจังหวัดไหนเริ่มก่อนเริ่มไปกี่สัปดาห์เดือนถัดมาเป็นจังหวัดไหนบ้าง
คือลักษณะมันน่าจะเป็นค่อยค่อยคลายอย่างนี้ใช่ไหมคะไม่ใช่อยู่ดีแบบทุกจังหวัดเจ็ดสิบกว่าจังหวัด
เหมือนกันเรื่องนี้เหมือนกันเรื่องนี้คือไม่น่าจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะ
อันนี้ตัวแหม่มเองก็ตอบชัดๆไม่ได้นะคะเพราะว่าอย่างที่เรียนท่านนายกยังไม่ได้ตัดสินใจใดๆ
เป็นเพียงแต่การหารือกันแล้วก็เป็นข้อเสนอของแต่ละฝ่ายและที่ออกมาปรากฏในสื่อสาธารณะเนี่ย
ก็คือข้อเสนอของฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ว่าค่อยๆคลายค่อยๆคลายแต่ว่าถ้าจากท่านนายกเองท่านยังไม่ได้ตัดสินใจใดๆ
ทั่วกันแต่ทีนี้พอลงในรายละเอียด

ก็จะมีรายละเอียดของแต่ละจังหวัดของตัวเองไปอีก

ทีนี้ถ้าหลังจากนี้เนี่ยนะคะมีการคลายแล้วเนี่ย

ถ้ามันเป็นลักษณะของการค่อยคลาย

แล้วก็ สถานที่ประกอบการแต่ละประเภทไม่ได้มาพร้อมกันเนี่ยนะคะ
คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลังจากนี้วิธีปฏิบัติจะให้มาจาก

แล้ววิธีปฏิบัติเหมือนกันในกลุ่มจังหวัดนี้กลุ่มจังหวัดนั้น
หรือว่าสุดท้ายจะต้องลงไปอยู่ที่ตำแหน่งผู้ว่าอีก

แต่ตามคำสั่งของพรกร
ก็บอกไว้ชัดเจนว่า
สิ่งที่ผู้ว่าราชการจังหวัดจะทำจะต้องเสนอขึ้นมาที่ศูนย์สอบคอ

แล้วก็พิจารณาว่ามาตรการนั้นเหมาะสมไหม
นะคะท่านถึงจะตัดสินใจ อืมอาจารย์

อาจารย์คะทีนี้ในสัปดาห์นี้
ต่อเนื่องจากเมื่อวันสุดสัปดาห์ช่วงท้ายสัปดาห์
ที่นายกแถลงไว้แล้วก็มันเป็นข่าวข้ามช่วงเสาร์อาทิตย์มา
ค่ะตกลงมีความคืบหน้าเรื่องของการทำเอกสาร

ถึงนักธุรกิจมหาเศรษฐีหรือว่ากลุ่มที่เป็นลำดับย่อยลงมาแล้วหรือยังคะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะคะเอาแนวคิดของท่านนายกก่อน
หรือแถลงการของท่านตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย
ก็จะเห็นว่าท่านไม่ได้พูดเฉพาะกลุ่มของผู้ที่มีฐานะ
หรือเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่เท่านั้น
ท่านได้พูดครอบคลุมไปถึงทุกภาคส่วน
จนถึงภาคประชาชนประชาสังคมด้วย
และแนวคิดของท่านเนี่ยก็คืออยากจะให้ทุกภาคส่วนนะคะ
เข้ามาร่วมกันในการกำหนดแนวทางแผนฟื้นฟู
ด้านเศรษฐกิจและสังคมด้วยนะคะไม่ใช่เศรษฐกิจอย่างเดียว
เพราะตอนนี้มันก็จะมีสิ่งที่ต้องดูแลร่วมกันในสังคมตามมาหลังจากพ้นวิกฤตนี้

แต่ว่าหนึ่งในนั้นก็คือผู้ที่มีบทบาทในระบบเศรษฐกิจไทย

ไม่อยากจะใช้คำว่าแหม่มไม่อยากใช้คำว่าเศรษฐีหรืออะไรก็ดี
แต่ว่าผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยเขาก็ทำในส่วนที่เขาดูแลประชาชนไปในระดับหนึ่ง
นายกก็ชื่นชมนะคะว่าเขาก็ได้ช่วยเหลือ
อย่างที่เราเห็นปรากฏในข่าวหลายฝ่ายก็ช่วยกัน
เพียงแต่ถ้าเกิดเราทุกคนได้มานั่งคุยกันตรงนี้
ก็จะได้มาบูรณาการการช่วยเหลือที่เกิดประโยชน์สูงสุดประชาชนนะคะแล้วก็ไม่ ซ้ำซ้อนใช่ไหมคะเพราะว่าจะมีบางกลุ่มอาจจะยังไม่ได้รับการช่วยเหลือตกหล่นอะไรแบบเนี้ย ถ้ารายใหญ่มานั่งคุย ค่ะ อ่า
แล้วก็แบ่งกลุ่มเป้าหมายกันในการรับผิดชอบหรือว่าลักษณะของการช่วยเหลืออย่างที่คุณจอมขวัญลองนึกสมมติทุกคนแจกข้าวแจกข้าวแจกข้าวหมด แล้วประชาชนก็อาจจะไม่มีอาหารอื่นๆนอกเหนือจากข้าวอย่างเงี้ยถ้าเราได้มานั่งคุยกันว่าใครจะช่วยตรงไหนอะไรอย่างไรแต่หลักที่ท่าน ค่ะ

ประชาชนที่เสนอเข้ามาหรือว่าร้องเรียนเข้ามาผ่านช่องทางที่ทำเนียบรัฐบาลก็มีหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งซึ่งมีการสรุปข้อเสนอของประชาชนปัญหาที่ประชาชนเผชิญให้ท่านนายกและครม.รับทราบทุกวัน เพราะ งั้นท่านท่านรับฟังทุกส่วนจริงๆ ค่ะท่านโฆษก คะ ค่ะงั้นถามเพิ่มเติมค่ะคือเอางี้คือถ้าฟังจากที่นายก ใช้คำพูดเนี่ยนะคะคือก็จะมีการแบ่งกลุ่มชัดเจนว่าจะมีการออกจดหมายเปิดผนึกให้กับมหาเศรษฐีนะคะแล้วนี้คร่าวๆนะคะแล้วก็มีการพูดถึงในระดับขอ
ธุรกิจที่มีความย่อมแล้วก็ย่อยลงมา แต่ทีนี้ประเด็นคือว่าพอไปพูดถึงมหาเศรษฐีเนี่ยแน่นอนคือไม่ได้บอกว่าจะขอเงินนะคะ แต่เอาละคนจะตีความอย่างไรอันนี้ส่วนหนึ่งแต่ทีนี้คำถามก็คือว่าเมื่อ
ค่ะที่เราเห็นหลาย ๆ ประเทศทำนะคะ เขาก็มีตั้งกลุ่มที่ มีภาคเอกชนเข้ามาช่วยกันกำหนดแผนฟื้นฟูทางเศรษฐกิจทางสังคม มีภาคประชาสังคมเข้ามา ก็เป็นในลักษณะเดียวกันค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะอาจารย์ค่ะถ้าเพิ่มเติมภายในสัปดาห์นี้อาจจะขอโทรศัพท์หา อาจารย์ อีกนะคะ ขอบขอบคุณโฆษกค่ะ ค่ะ สวัสดี ค่ะ คุณผู้ชมพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับอาจารย์ธีรวัฒน์เหมจุธานะคะ ได้ เลยค่ะ คุณจอม ขวัญค่ะ โทรหาแหม่มได้ตลอดเลยค่ะขอบคุณ มากค่ะคุณจอมขวัญ
ว่าทางกระทรวงสาธารณสุขซึ่งคงต้องเป็นหัวเรือใหญ่ในการช่วยนายกตัดสินใจนะคะ
ตอนนี้เนี่ยถ้าจะเป็นไปได้การคลายความเข้มงวดของการล็อกดาวน์เนี่ย
มันไปทางไหนได้บ้างสักครู่ค่ะ

คุยกันในสายนะคะกับผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะนายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาค่ะ

วันนี้ที่ประชุมกันของสาธารณสุขเนี่ยค่ะคือ จุดที่สำคัญที่สุดที่จะตัดสินใจว่า
คลายล็อกดาวน์ได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยคือเรื่องอะไรคะ
วิธีการคลายล็อกดาวน์นะครับที่ที่คุยกันก็ก็คงจะเห็นชอบด้วยกันนะครับ
ส่วนมากแล้วทุกภาคส่วน ซึ่งประกอบไปด้วย
นะครับ ก็คือทาง ฝ่ายประชาชน ทั่วไปนะครับ แล้วก็ทางการสาธารณสุข
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือผู้ประกอบการธุรกิจในภาคเอกชนนะครับ
สามส่วนนี้เป็นเป็นระนาบหรือว่าเป็นบริบทซึ่งต้องไปด้วยกัน
นะครับ แต่ว่าวิธีการที่จะปลดล็อกนั้นนะครับก็คือ ขึ้นอยู่กับ ความพร้อมนะครับในสามภาคส่วนนี้
ซึ่งลักษณะความพร้อมตรงนี้นะครับอาจจะลงลึกไป
ไม่ได้ดูเพียงแค่ว่าเป็นจังหวัดที่ไม่เคยมีผู้ติดเชื้อเลย
หรือไม่ได้ดูเพียงแค่ว่าจังหวัดนี้ไม่มีผู้ติดเชื้อใหม่สะสมภายใน สิบสี่ วัน
หรือว่าเป็นพื้นที่สีแดงนะครับ คือแดงเหลืองเขียว
แต่ว่าในตรงนี้อาจจะต้องลงลึกนะครับไปถึงพื้นที่ในแต่ละจังหวัด
การที่ลงไปในพื้นที่ในแต่ละจังหวัดตรงนั้น
นะครับก็คงจะต้องคำนึงถึงในลักษณะโครงสร้าง
โครงสร้างของพื้นที่โครงสร้างของประชากร
ซึ่งประชากรก็แบ่งออกเป็นผู้เสี่ยงแฝง
คำว่าผู้เสี่ยงแฝงนี่หมายความว่าเป็นผู้ที่ดูแข็งแรง
แล้วก็มีการปฏิสัมพันธ์กับคนนั้นคนนี้มีการทำงานกระฉับกระเฉง
มีการเข้าไปในพื้นที่สาธารณะได้แล้วก็กลับมาที่บ้าน
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงแฝงลักษณะเหล่านี้
นะครับ ก็คือคนที่ สามารถที่จะติดเชื้อแล้วก็แพร่เชื้อโดยที่ตนเองไม่มีอาการ
ในขณะเดียวกันนะครับในพื้นที่นั้นของในแต่ละจังหวัดตรงนั้น
ก็ยังต้องคำนึงถึงผู้ที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะติดเชื้อ
แล้วก็มีอาการหนักจนกระทั่งถึงระยะวิกฤตได้
ในพื้นที่นั้นๆนะครับ ก็ยังคงต้องดูความพร้อม
หรือว่าในการรับมือของเตียงอุปกรณ์บุคลากรทางสาธารณสุขนะครับของโรงพยาบาลด้วย
นะครับดังนั้นเป็นเป็นมาตรการนะครับหรือว่าเป็นแนวคิดใน ระดับปฏิบัติในทางทางละเอียดอ่อน
และในขณะเดียวกันในพื้นที่นั้นๆนะครับ จะต้องมีความตระหนักของคนในชุมชน

แต่ว่าในขณะนี้นะครับเราเรียกว่าเป็นการรักษาระยะห่าง
ก็คือตอนนี้นะครับถ้าหากว่าเราปราศจากความร่วมมือในระดับบุคคล
เราไม่สามารถที่จะรู้ในลักษณะโครงสร้าง
ละเอียดอ่อนของแต่ละพื้นที่ที่ไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งจังหวัด
แล้วก็ข้อสำคัญก็คือในเรื่องของภาคเอกชน
ซึ่งจะต้องมีการปฏิบัติว่าถ้าหากว่าจะเปิดแล้ว
ควรจะต้องเปิดในลักษณะใดแบบไหน เช่น ในร้านอาหารเอง
หรือแม้แต่ในสวนสาธารณะ
สวนสาธารณะตอนนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ มีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ เรียบร้อย
นะครับว่าถ้าหากว่าจะเปิดในสวนสาธารณะในลักษณะอย่างนั้น
ถ้าจะวิ่งจะต้องวิ่งห่างกันกี่เมตร
ถ้าขี่จักรยานจะต้องห่างกันกี่เมตร
เวลาที่วิ่งนั้นจะอยู่เหนือลมใต้ลม
จะต้องวิ่งเฉียงวิ่งตามอะไรอย่างนี้เป็นต้น
นะครับ ไม่ยาก ยาก ยากเหมือนกันค่ะ

แต่หมายความว่าตอนนี้เนี่ยเรารู้ข้อมูล
เพราะฉะนั้นการที่เรารู้ข้อมูลในลักษณะแบบนี้นะครับ
มันทำให้เราสร้างความมั่นใจได้ว่า
เมื่อเราเปิดสถานที่ออกกำลังในระดับกลางแจ้ง
ตรงนั้นเองนะครับจะไม่มีการเอ่อ
เมื่อวิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วมาจับกลุ่มคุยกัน

แต่ในลักษณะของการวิ่งหรือการขี่จักรยานนั้น
นะครับก็ยังมีเทคนิคหรือรูปแบบ
ซึ่งจะไม่มีละอองฝอยปลิวผ่านอากาศมา
สู่คนที่วิ่งอยู่ข้างหลัง

แล้วก็ในประการสุดท้ายนะครับก็คือ
ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาเสริม
ซึ่งเทคโนโลยีตรงนี้ประกอบด้วยสองส่วน
คือเทคโนโลยีแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของการสื่อสาร
เพราะฉะนั้นเองเทคโนโลยีเรื่องการสื่อสาร
ยกตัวอย่างเช่นแอปพลิเคชันหมอชนะนะครับ
ซึ่งทางกรมควบคุมโรคได้เริ่มนำไปใช้จากทีมของเอกชน
ก็เป็นแอปพลิเคชันซึ่งง่ายมาก
แล้วก็สามารถที่จะบอกได้ว่าในพื้นที่ใด
มีใครเสี่ยงอะไรแค่ไหน
และในขณะเดียวกันแอปพลิเคชันที่ทางทีมของทางจุฬานะครับ
ที่จะได้ลงไปที่จังหวัดปัตตานีที่ ตำบลพิเทน
ตรงนั้นเองนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็นแม่แบบ
ว่าจะมีการปฏิบัติกันอย่างไร
อันนั้นก็คือเทคโนโลยีระดับ สื่อสาร
อีกอันหนึ่งก็คือเทคโนโลยีในระดับที่ง่ายสะดวก
แล้วก็สามารถที่จะบอกได้ระดับหนึ่ง

ถึงว่าเคยติดเชื้อมาสักประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันแล้ว
หรือเคยติดเชื้อมาเมื่อสักประมาณสี่วันหกวันที่แล้ว
ซึ่งตรงนั้นเองก็จะทำให้เราทราบความแข็งแรงของพื้นที่นั้นๆ
ว่าจะสามารถเปิดได้โดยที่ไม่มีการทะลัก ของผู้ติดเชื้อเข้ามาใหม่

อาจารย์คะถ้าสมมุติโอ้โหเดี๋ยวนะคะอาจารย์สี่ห้าข้อหลักๆที่ว่ามานี่พิจารณาแล้ว
มันคงจะไม่ได้ออกมาเป็นว่ากลุ่มจังหวัดนี้ก่อน
แล้วค่อยกลุ่มจังหวัดนี้ตามคือคงไม่ได้แบบนั้นใช่ไหมคะ
ที่เรียนนำเรียนในที่ตรงนี้นะครับ
ก็คือเราเราไม่อยากให้ดูผิวเผินถึงจังหวัดสีเขียวอย่างเดียว
จังหวัดสีเหลืองอย่างเดียวหรือจังหวัดสีแดง

แม้กระทั่งในยกตัวอย่างเช่นในกรุงเทพ
ซึ่งก็มีผู้ติดเชื้ออยู่รายงานอยู่ปรับปลายอยู่เรื่อย
ในลักษณะตรงนี้เองถึงแม้จะเป็นพื้นที่สีแดง
แต่ว่าใน สถานประกอบการ ถ้าหากว่ามีความพร้อมนะครับ
รู้จักว่าจะต้องทำอย่างไร ใน ข้างห้างขายสรรพสินค้าทั้งหลายแหล่
ถ้าทราบว่าตัวเองมีความพร้อมนะครับ
ที่จะบริการ ผู้มาซื้อสินค้าและผู้ซื้อสินค้านั้น
ก็มีความพร้อมที่จะปฏิบัติตัวตามกฎระเบียบนะครับ

เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเราสามารถที่จะเปิด หรือคลายล็อกนะครับได้ระดับหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สีแดงเหลืองเขียวก็ตาม
ถ้าเป็นพื้นที่สีเขียวนั้นนะครับก็อาจจะได้ในหลายพื้นที่
แต่แม้กระทั่งในพื้นที่สีเขียวนั่นเองนะครับ
ก็จะมีกลุ่มประชาชนซึ่งมีความเสี่ยงแตกต่างกัน
แต่ว่าเป็นชาวไร่ชาวสวน ถึงแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่สีแดงก็ตาม
ตรงนี้เองความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อหรือแพร่เชื้อไปคนอื่นก็น้อย
เพราะฉะนั้นเราจะดูลงไปลึกถึง ในระดับของของโครงสร้างของบุคคลด้วย
นะครับ อาจารย์คะถ้าสมมติเมื่อครู่นี้สัมภาษณ์โฆษกรัฐบาลเนี่ย
อาจารย์นรมนเนี่ยบอกว่าคือส่วนใหญ่คงจะต้องฟังของทางสธเนี่ยแหละ
เป็นคนที่เสนอให้นายกตัดสินใจ
อาจารย์หมอธิรวัตรคิดว่าภายในสัปดาห์นี้เราน่าจะเห็นการตัดสินใจ
หรือว่าอย่างน้อยเนี่ย พฤษภาคมน่าจะเริ่มต้นได้ไหมคะอาจารย์
ที่ที่คุยกันในคณะที่ทำงาน
นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ฟังเสียงของคณะผู้ประกอบการทางภาคธุรกิจเอกชนนะครับ
ต่างก็มีความกระตือร้น แต่ไม่ใช่ไม่ใช่กาดตก

คือไม่ใช่ว่าอยากจะเปิดอย่างเดียวแต่ว่าก็มีความระมัดระวังในการที่เปิดด้วย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางภาคประชนต้องการนะครับคำแนะนำจากทางกระทรวงสาธารณสุข
ก็คือในเรื่องของมาตรการอะไรต่างที่ได้เรียนไปแล้ว

เพราะว่าก็เป็นมาตรการซึ่งซึ่งทำได้ง่าย
แต่ว่าข้อสำคัญคือต้องเคร่งครัดส่วนในส่วนของสถานประกอบการ
ซึ่งซึ่งดึงดูดให้มีคนหนาแน่นตรงนั้นเองนี่ก็อาจจะยังเปิดไม่ได้
นะครับยกตัวอย่างเช่นจะเป็นบาร์จะเป็นอะไรเทือกนั้นนะครับแต่ว่าต้องรอระยะเวลา
แต่ว่าจริงผมคิดว่าแนวคิดเนี่ยทั้งไม่ว่าจะเป็นทางศูนย์โควิดเอง
ทางกระทรวงสาธารณสุขเองและทางกระทรวงต่างๆแม้กระทั่งในภาคประชาชนเองนั้น มีความคิดเหมือนกัน
สิ่งที่ต้องไม่ลืมนะครับว่าขณะนี้เนี่ยเรามีการระบบสาธารณสุขมูลฐาน
ซึ่งทุกประเทศในโลกนี้ไม่มี นะครับ ก็คืออสมที่เรายังรอดอยู่ได้
ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงปัจจุบันนั้น
สุขมูลฐานในระดับของพื้นที่นะครับ
ซึ่งตรงนี้เองนะครับเอ่อเอ่อคงต้องนะฮะ
รักษาด้วยความยากลำบากแต่ว่าเราต้องอาศัย
ลักษณะของการป้องกันและการควบคุมการสำรวจตรวจตรา
ว่าเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่ซึ่งตรงนี้เอง
ก็สามารถเชื่อมโยงได้กับในระดับโรงพยาบาลชุมชน
โรงพยาบาลจังหวัดหรือว่าโรงพยาบาลศูนย์
จนกระทั่งถึงโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์ต่างๆนะครับ

แต่ทีนี้เดี๋ยวพอสรุปอย่างไรออกมาเนี่ยคงได้ติดตามกันอีกรอบนึงนะคะ

ครับ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังเอกชนบ้างนะคะ
เอกชนพร้อมแล้วแค่ไหนที่จะเปิดนะคะ
แล้วแน่ใจได้ไหมว่าพอเราเปิดไปแล้ว
มันไปชนกันพอดีกับหน้าฝนถ้าเราเปิดพฤษภาจริงนะคะ

ห่วงไหมว่าจะรับมือได้หรือว่ากลัวไหมว่าจะกลับมาอีกระลอกสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ไล่ไล่

ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะคะ
คุณกรินสารสินค่ะคุณกรินสวัสดีค่ะ

วันนี้ตกลงคิดว่าภายในสัปดาห์นี้น่าจะได้ข้อสรุปไหมคะ
ว่าจะคลายล็อกเนี่ยต้นเดือนพฤษภาคมเลยหรือเปล่าคะคุณกลิน
ครับคือวันนี้ที่เราประชุมกันนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเอาเรื่องให้ดรทศพรนะครับเลขาสภาพัฒน์เนี่ย
ไปเสนอท่านนายกผมไม่แน่ใจจะบ่ายวันนี้หรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็เป็นยังไง
ซึ่งในนั้นเราในข้อเสนอเนี่ยนะครับ
ก็คือมีการทดลองนะครับ ทดลองสักสองสามจังหวัดก่อนนะครับ
แล้วก็จังหวัดที่มีสีเขียวกับสีสีเหลืองประมาณนี้นะครับ
ซึ่งในสองจังหวัดนี้ก็คิดว่าเป็นจังหวัดใหญ่ด้วย
จังหวัดเล็กด้วยนะครับให้ทดลองว่าเป็นอย่างไร
ทดลองสักสองอาทิตย์นะครับแล้วจากนั้นแล้วเนี่ยก็ประเมินผล
แล้วก็จากนั้นเสร็จก็ค่อยคลี่คลายไปเปิดเป็นสีเขียวก่อน
จังหวัดสีเขียวก่อนนะครับแล้วก็จังหวัดสีเหลืองตามมานะครับ
ก็อันนี้เป็นข้อเสนอที่เราเสนอไปนะครับ
ไม่แน่ใจต้องฟังฝั่งคุณหมอด้วยนะครับ
อันนี้เป็นข้อเสนอของเอกชนฝ่ายเดียวเหรอคะ
เป็นข้อเสนอที่ทางเอกชนนะครับทำงานร่วมภาคคุณหมอนะครับ
ที่เห็นเอกสารร่อนไปเยอะแยะ
อันนี้ก็ทำงานด้วยกันนะครับอันนี้มีคุณคุณหมอนะครับ
คุณหมอหลายสายและมีนักวิชาการนะครับ
แล้วก็มีทางด้านเอกชนพวกหอการค้าจังหวัดนะครับ
มีสมาคมการค้านะครับ แล้วก็มีมีทางด้านแบงก์ชาติ
มีหลายคนมาช่วยกันนะครับ ค่ะ
เรียนเห็นตามเอกสารเนี่ยนะคะนอกเหนือจากแบ่งเป็นลักษณะสีของจังหวัดแล้วเนี่ย
แบ่งเป็นลักษณะของสถานประกอบการประกบเข้าไปด้วยถูกไหมคะ ใช่ครับ
เป็นสองมิติครับ นะครับ ซึ่ง ก็เชิญคุณกลินก่อนค่ะเชิญค่ะ ครับเป็นสองมิติถ้าเปิดมิติสมมุติว่าจังหวัดสีเขียวนะครับ
มาเจอกับสารประกอบการสีเขียว อันนี้ถ้าจะเปิดออโต้เลย
ทุกอย่างก็มาตรการมันต้องชัดเจนแล้วก็เปิดได้นะครับ
ก็ต้องดูสถานประกอบการว่าทุกอย่างมาตรการนี้เข้มข้นตามที่เสนอไว้หรือเปล่า
ถ้าเข้มข้นปั๊บก็สามารถเปิดได้นะครับ
เช่นเดียวกันมามองอีกฝั่งหนึ่งถ้าเผื่อในอนาคตนี่นะครับ
ต้องดูว่าตอนนี้มาตรการต่างชัดเจนไหมนะครับแล้วเป็นไงครับ
ซึ่งตอนนี้ที่เราทำคือเราจะมีแอปพลิเคชันอยู่สองตัวด้วยกันนะครับ
ตัวแรกนะครับจะเป็นตัวที่คอยติดตามตัวคนนะครับว่า
ตอนนี้คนคนไหนเป็นยังไงบ้างอยู่ดีไม่ดีต่างพวกนั้นนะครับ
ตัวร้อนไม่ตัวร้อนต่างนี่คือชื่อแอปพลิเคชันชื่อหมอชนะนะครับ
แอปพลิเคชันอีกอันหนึ่งเนี่ยก็สำหรับไว้ที่ผู้ประกอบการ
ซึ่งตอนนี้กำลังทำอยู่กับเสร็จแล้วนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้ก็จะอยู่ที่สถานประกอบการ
ถ้าเผื่อพวกเราไปสถานประกอบการยกตัวอย่างจะไปศูนย์การค้าเนี่ยนะครับ
เราเข้าไปปั๊บเนี่ยหลังจากตรวจอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ทางผู้ประกอบการจะรู้ว่ากี่คนเข้าในศูนย์การค้าเขา
ดังนั้นเราก็รู้ได้ว่าโอเคเราเข้ามาปั๊บเนี่ยเราปลอดภัยนะนะครับ
มีคนอยู่กี่คนต่างมาตรการเขาจะมีอะไรบ้างเราตรวจเช็คได้นะครับ
ก็เหมือนกันจากศูนย์การค้าแล้วเนี่ยเราเข้าไปในร้านอาหารในศูนย์การค้านะครับ
มีความปลอดภัยขนาดไหนทุกอย่างผมเป็นเป็นอย่างนี้นะครับ

คือภูเก็ตแต่ที่ฉันลองลองยกตัวอย่างกรุงเทพ

เพราะฉะนั้นการพิจารณาเนี่ยดิฉันไม่แน่ใจว่าใช้มาตรฐานนี้แล้วเนี่ย
ก่อนห้างในกรุงเทพห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพ
แผนนี้ผ่านค่ะ ก็ก็แล้วแต่ถ้าเผื่อถ้าเผื่อท่านนายกเคาะนะฮะว่าโอเคก็สมมติเอ่อให้ให้ได้นะครับ เพราะว่าเราที่เรามีแผนก็ว่าใน ในจังหวัดสีแดงเนี่ยนะครับ
เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูว่ามาตรการเราเข้มข้นไหม
ถ้ามาตรการเข้มข้นยกตัวอย่างศูนย์การค้าเนี่ยบอกว่าเฮ้ยต้องทำหลายอย่าง
เมื่อกี้ผมคุยเสร็จก็มีอยู่ประมาณร้อยมาตรการ
เนี่ยโอ้ถ้าทำเสร็จปั๊บก็ไม่มีเหตุผลที่จะปิด
นะครับ คือไม่ไม่เกี่ยวกับว่าจะแบ่ง ว่าช้าเร็วแค่ไหน
แต่ว่าถ้าทำครบตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้ว่าถ้าจะเปิดต้องมีอะไรบ้าง

คุณกรินคะคือในส่วนของการพิจารณา
ตอนนี้ข้อเสนอคือไปแล้วคือใช้รอบนี้รอบเดียวคือคุยกันเสร็จ
แล้วเสนอนายกเลยไม่มีจะต้องเด้งกลับไปกลับมาแล้วใช่ไหมคะ
คืออันนี้คือหมดจดแล้วก็รอนายกตัดสินใจเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวถ้าไงมีความคืบหน้าอาจจะได้รบกวนคุณกรินอีกนะคะ
เบื้องต้นวัน นี้ขอบคุณก่อนค่ะสวัสดีค่ะยินดีครับ

คุณผู้ชมคะเราไม่แน่ใจว่าสัปดาห์นี้จะออกมาชัดเจนหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้คือแน่นอนจะบอกว่าใจเย็นก็ไม่ได้
คือท้องมันหิวจะมาใจเย็นก็ไม่ได้นะคะ

เพราะว่าอย่าลืมว่าเราจะไปชนกับรอยต่อการเข้าสู่หน้าฝนพอดี
แล้วก็มีบางประเทศในปีมีตัวอย่างให้เห็นแล้ว
ถ้าเตรียมไม่ไม่รัดกลุ่มจริงเดี๋ยวกลับมาอีกจะหนักกว่าเดิมนะคะ
แต่ยังไงดิฉันก็เชียร์ว่าอยากให้ปากท้องได้อิ่มก่อนเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้กลัวโรคก็กลัวกลัวอดก็กลัวนะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ